พาไปที่บ้านของนายประสิทธิ์กันหน่อย นายประสิทธิ์ ครับ
บ้านหลังนี้กันเยอะเลยไม่ได้ไปขอเลขขอลาบอะไรนะคะ
ไปดูเขาจับจราเข้ค่ะจราเข้เนี่ยมันหลุดเข้ามาในบ่อหลังบ้านเขา
หลุดมาสามวันเต็มแล้วอยู่ไม่สุขเลยค่ะ
จะไปใช้น้ำในบ่อก็ไม่กล้าจะไปแถวนั้นก็กลัวเหมือนกัน
เกิดเดินไปโอ้ยมีอะไรงาบขาทำยังไง
นี่ค่ะเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและปราบรามประมงทะเลอ่าวน้อยประจวบคิริขัน
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาอยู่ในภารกิจจับลูกจราเข้
ที่หลุดเข้ามาอยู่ในบ่อน้ำของนายประสิทธิ์นะคะ
เขาบอกเขาทำภารกิจนี้กันมาเนี่ยสองวันเต็มแล้ว
จับไม่ได้เลยจริงเพราะว่าน้ำในบ่อมันลึกมากค่ะ
มีอุปสรรคเป็นกิ่งไม้ในบ่อน้ำซึ่งเป็นแหล่งหลบซ่อนตัวอย่างดีของลูกจราเข้ด้วย
เอาแหหรือสวิงเหวี่ยงก็ไม่ได้ค่ะโดนกิ่งมงกิ่งไม้ขาดหมด
เจ้าหน้าที่เขาก็พยายามใช้บ่วงเชือกผูกไม้เพื่อคล้องคอจับตัว
แต่ลูกจราเข้มันก็หลุดรอดไปได้ทุกครั้ง
จนเข้าวันที่สามไม่ไหวแล้วสูบน้ำเลยละกัน
สูบน้ำออกจากบ่อเลยค่ะจะได้จับตัวได้ง่ายขึ้น
แล้วก็จะได้ไม่เป็นอันตรายกับลูกจราเข้ด้วย
สุดท้ายใช้เวลาสูบน้ำออกห้าชั่วโมง
ก็เจอตัวเจ้าลูกจราเข้ตัวนี้แล้วก็เอาบ่วงเนี่ยคล้องคอมัน
แล้วก็จับมันได้ในที่สุดคุณเห็นไหม
เห็นไหมเห็นไหมนั่นล้วงคล้องเข้าไปแล้ว

จับได้สักทีตัวมันจิ๊ดเดียวเองอะค่ะ
มันยังเป็นลูกจราเข้อยู่แต่ว่าสงสาร
ก็คือถ้าโตกว่านี้เนาะมันก็จะโตขึ้นเรื่อย สงสารจังเลย

บอกว่าลูกจราเข้ตัวนี้หนักพันสองร้อยกรัมเองนะคะ
ความยาวแปดสิบสามเซนติเมตรรอบลำตัวยี่สิบหกเซนติเมตร
ตอนนี้เจ้าตัวนี้ถูกนำไปส่งไว้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืด

แล้วเดี๋ยวจะส่งไปยังหน่วยป้องกันบึงบรเพชรดู
ที่นครสวรรค์ต่อไปสก๊อตเทปพันปาก
เอาสายวัดมันยาวเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันเนอ
ยาว แปดสิบสาม เซนติเมตร รอบลำตัว ยี่สิบหก เซนติเมตร น้ำหนัก หนึ่งพันสองร้อย กรัม
เป็นตัวเลขน้ำจิ้มก่อนในช่วงของเช้าตรู่เนอะ
เพราะว่าเดี๋ยวหลังหกโมงโอ้ตัวเลขมาเพียบเลยวันนี้ แน่นจ

ช่วงบ่ายมาลุ้นกันนะฮะกับการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาอยากถูกรางวัลอยากมีญาติเพราะตอนนี้เหงาเหลือเกิน

ต้องมาแล้วญาติจริงหรือเปล่า